คุณผู้ชมคะเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาที่ลำปางค่ะมีเพื่อนบ้านยิงกันตายนะคะ
แล้วก็เป็นเพื่อนบ้านกันสนิทสนมกันบ้านห่างกันเนี่ย
ประมาณแค่ห้าหลังคาเรือนเองอะเอาปืนลูกซองยิงกันตายแล้วคนตายเนี่ยเสียชีวิตอยู่หน้าเล้าไก่
เหตุผลก็คือเหมือนกับเพื่อนบ้านชอบมายุ่งเรื่องส่วนตัวอะไรแบบนี้คือเรื่องเล็กนิดเดียวค่ะ
ถึงขั้นยิงกันเลยอะ ตำรวจสภ.เขลางนครนะคะไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุค่ะ
นายสำรวยอาสาวงอายุสี่สิบห้าปีชาวบ้านบ้านโทกหัวช้าง
คนนี้ค่ะเป็นคนถูกยิงนะคะ โดยคนร้ายเนี่ยใช้ปืนลูกซองยาว
ยิงเข้าที่กรามด้านขวาหนึ่งนัดเสียชีวิตอยู่หน้าเล้าไก่
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือน้องชายของคนก่อเหตุ
เล่าให้ฟังว่าผู้ตายกับคนก่อเหตุก็เป็นเพื่อนบ้านกัน บ้านห่างกันแค่ห้าหลังคาเรือนเองค่ะ
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายไปหาที่บ้าน ชวนกันไปจับไก่ชนในป่าท้ายหมู่บ้าน ครับ
แต่ระหว่างที่คุยกันอยู่อะค่ะผู้ตายเดินไปที่เล้าไก่
ไปดูไก่ชนปรากฏว่าคนก่อเหตุก็คือนายสมเกียจกันทาวง
พี่ชายของคนที่ให้ข้อมูลเนี่ยนะคะเอาปืนลูกซองยาว
ยิงใส่คอนายสำรวยเลยอะค่ะจนเขาล้มลงเสียชีวิตตรงเล้าไก่เลย
แล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าไปอีกนัดหนึ่งแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์
เจ้าหน้าที่ก็เลยประสานภรรยาของคนก่อเหตุไปที่กระท่อมดังกล่าวนะคะ
เกลี้ยกล่อมให้มอบตัวตำรวจบอกว่าถ้ามอบตัวนะ
จะรับประกันความปลอดภัย นายสมเกียจผู้ก่อเหตุก็เลยตัดสินใจ
ค่อยเดินออกมาจากกระท่อมนี้ค่ะ ครับ นี่ค่ะมีถุงย่ามด้วย
ย่ามเนี่ยมีปืนนะคะมีปืนลูกซองยาวที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วก็มีเครื่องกระสุน เนี่ยเดินออกมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่
สาเหตุที่ก่อเหตุนะคะสันนิษฐานว่าแค้นเรื่องส่วนตัวกัน
เป็นเพื่อนบ้านกันก็ไปมาหาสู่กันบ่อยเนี่ยเปิดย่ามมามีปืนเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยคุยกับพี่ชายของคนก่อเหตุค่ะในกองบุญเทียม
กองบอกว่าน้องชายเนี่ยไปหาตอนตีสี่กว่าแล้วก็บอกว่าไปยิงคนตายมา
แล้วก็บอกว่าถ้าตำรวจให้พาไปหาที่กระท่อมนะถ้าตำรวจมาบอกด้วยนะว่าตัวเองหลบอยู่ที่กระท่อม
ถ้าตำรวจมาให้ไปหาที่กระท่อม หลังนี้นะคะพี่ชายก็เลยบอกว่าไม่แน่ใจว่าเขาโกรธเรื่องอะไรกัน
แต่น้องชายคนก่อเหตุเนี่ยค่ะก็เดิมทีเป็นคนใจร้อนอยู่แล้วเคยบ่นให้ฟังว่าผู้ตายชอบมายุ่งเรื่องส่วนตัว
คือรู้แค่นี้เลยนะคะสาเหตุก็เลยน่าจะมาจากเรื่องนี้แหละ
ใจครับตอนนี้น้องน้องมาบอกว่าเป็นยิงคน ก็สะดุ้งนิดหน่อยครับสะดุ้งมันก็จะได้ออกเขาก็ ตั้งสติเขาเนาะ ตั้งสติได้ก็เออเป็นอย่างไรเนาะ เดี๋ยวอยู่นี่ท้ายเปิดแล้วเดี๋ยวลุงจะปาตำรวจมาไอ้เนาะ ไปขวายหน่อยก็ได้ไอ้เนาะ ครับ
มันจะว่าแค่อันก็ไม่ใช่มันคนแบบปาก แล้วบอกว่าโกรธไข่อย่างเงี้ยนะครับ มัน
คือตอนตอนแรกนี่บอกคิดว่าสามีเขาจะก่อเหตุ
คิดเลย บ่เคยคิดเพราะว่าเปิ้นบ่เคยอู้หยัง
อืมเอาจริงจริง
คนรอบตัวคืองงมากว่าก่อเหตุด้วยสาเหตุอะไร
ตำรวจเขลังนครก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีนะคะ
ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาค่ะ